คุณผู้ชมไปดูเรื่องฝันเกือบจะเป็นจริงที่จังหวัดอุดรธานีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
หลับไปนะคะแล้วก็ฝันฝันว่ามีเงินมีทองมากองเต็มหน้าบ้านไปหมดเลย
ฝันดีไหมอยากให้มันเป็นจริงไหม ตอนเช้า เกือบเป็นจริง ดีอยาก
เจอเงินเจอทองเหมือนกันแต่ขออนุญาตเติมตัวข้างหน้านะคะ
เจอตัวเงินตัวทอง ตัวเฮียพี่ชายคนโตวิ่งเข้ามาในบ้านเลยนะคะ อ๋อตัวเฮีย
ต้องแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาจับเขาออกไปค่ะไปดูช่วงนั้นค่ะ

เอ้ยดักข้างนอกเด้อ อ้าวเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรมนะคะ
ก็ต้องวิ่งไล่จับเจ้าตัวเงินตัวทองที่วิ่งเข้าไปซุกตัว
หมู่บ้านเลื่อมโพตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรค่ะ

ฝันว่ามีเงินมีทองมากองเต็มหน้าบ้านเลย

ตัวเงินตัวทองวิ่งเข้ามาในบ้านค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าคนโบราณเขาก็เชื่อนะ
เชื่อว่าถ้ามีสัตว์เลื้อยคลานลักษณะแบบนี้
เข้ามาในบ้านมันจะให้โชคให้ลาบ

เขาบอกจะออกจะออกสิบหกพฤษภาคมนี้
ก็จะลองซื้อบ้านเลขที่ของตัวเองดู

คิดว่างวดนี้ค่ะ
ผู้ใดยังบ่ทันเสี่ยงโชคก็ลองซื้อเอาเด้อจ้า

ถ้ารัฐบาลว่าจะประกาศ
ออกรางวัลวันที่สิบหกพฤษภาคม
ก็จะขอเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อจ้า

หาโชคดีเนาะหาคนอุดรถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้า

ดีว่าเงินทองเต็มบ้านเลยจ้า

คุณผู้ชมอุ๊ยทำไมพูดไม่เพราะออกอากาศ
ไม่ใช่นะคะคำว่าหาเนี่ยนะคะ

อาสากู้ภัยบอกว่าตะกัวหรือแลนตัวนี้
อายุประมาณสามปีน้ำหนัก สามถึงสี่ กิโลกรัม
ความยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ก็จับแล้วก็ปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ